บันเทิงไทยรัฐ รายการที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เช้านี้เจอกับคุณขวัญแล้วก็ใบตองเชอรี่หายตัวไปแล้ว
เชอรี่อาจจะไปจับโปเกมอนอยู่นะตอนนี้นะคะ ไม่ก็ถูกตี นะคะ
แทนโปเกมอน เออนะคะมาที่ข่าวแรกวันนี้กันดีกว่าค่ะคุณค่ะ
บอกเลยว่าขอให้มันสดใสสดใสต้อนรับน้องหน่อยแล้วกันค่ะ
ใกล้ถึงวันแม่แล้วพูดถึงแม่ลูกคู่นี้หน่อยละกัน
นี่ด้านหลังเป็นไงแม่โบน้องมะลิ น่ารัก
ลูกพี่มะลิของเราเนี่ยนะเพิ่งเข้าโรงเรียนไงคุณ
สองวัน ชวนเพื่อนเล่นไปเพื่อนชวนเพื่อนเล่นสไลเดอร์สุดฤทธิ์นะคะ
วันนี้ค่ะแม่โบก็เลยมาอัปเดตหน่อยละกันว่าน้องมะลิเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ไปโรงเรียนมาแล้วเนี่ยแหม่น่ารักจริงเลยนะคะสำหรับคู่นี้
ถ้าพูดถึงคู่แม่ลูกสุดฮอตต้องคู่นี้เลยค่ะ
ต้องเป็นคู่ของคุณแม่โบแวนด้าแล้วก็น้องมะลินะคะ
ล่าสุดค่ะจูงมือกันไปร่วมงานอีเวนต์
ซึ่งน้องมะลิเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะโชว์สเต็ปแดนสุดมันเหมือนเช่นเคยค่ะคุณค่ะ
แหมน่ารักจริงดุ๊กดิ๊กตามเคย
แล้วก็ใกล้เข้าสู่เทศกาลวันแม่แห่งชาติทั้งทีนะคะ
ซุปตาตัวน้อยก็เลยขอมีมุมหวานให้ได้อมยิ้มเหมือนกันค่ะ
ด้วยการนำพวงมาลัยมามอบให้กับแม่โบนะคะ
พร้อมส่งจุ๊บให้กันแบบน่ารักด้วย

เห็น เออ ได้เห็นโมเมนต์สุดประทับใจแบบนี้คุณแหมเหล่าพี่จ๋าก็ไปให้กำลังใจก็ซึ้งกันไปตามๆกันเลยค่ะ แต่ห่วงโปเกมอนนะ เออ
ส่วนความน่ารักอีกหนึ่งอย่างก็คือตอนนี้น้องมะลิเนี่ยเข้าโรงเรียนแล้ว
หลายคนคงเห็นภาพกันไปบ้างแล้วนะเนี่ยชวนเพื่อนเล่นสไลเดอร์กันเลย
ก็จะเห็นคลิปวิดีโอแรกเลยที่น้องมะลิเนี่ยพยายามชวนเพื่อนรุ่นพี่มาเล่นด้วย
ซึ่งไม่มีการร้องไห้งอแงทั้งแม่แล้วก็ลูกค่ะ
ส่วนวันที่สองนะคะแม่โบเผยว่าเสียฟอร์มร้องไห้เล็กน้อย
พอลูกสาวเห็นเพื่อนคนอื่นร้องไห้ตัวเองก็เลยร้องไห้ตามค่ะ
ล้อเลียน แบบ น่า รัก แต่ก็ เออล้อเลียนแบบ มีการล้อเลียนแบบ แต่สักพักก็คงเงียบไปค่ะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะจ๊ะ
ก่อนจะเผยว่าตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
ทั้งคู่ก็จะรับงานในวงการบันเทิงน้อยลง
ก็ที่สำคัญเลยคือเนื่องจากอยากให้น้องมะลิเนี่ยมีสมาธิกับการเรียนค่ะ
ก็เป็นช็อตซึ้งที่เจ้าตัวก็ยังไม่รู้ไม่รู้จะรู้หรือไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้นะคะ
แต่ก็ความเป็นแม่ก็รู้สึกดีใจ
บางทีเขาก็แบบอยู่ก็เข้ามากอดอะไรอย่างนี้
แต่กอดของเขาเนี่ยมีนัยยะไง

ขอนมขอขนมขออะไรอย่างนี้ก็จะแสดงความรักให้เราเห็น
คือวันนี้เป็นวันที่สองแล้วก็เด็กในห้องเขาเนี่ยก็จะรู้รู้ตัวแล้ว
เพราะว่าวันแรกก็จะตื่นเต้นกับของเล่นอะไรพวกนี้นะคะสถานที่
เพื่อนในห้องก็ร้องพอเสร็จปุ๊บเหมือนอุปทานหมู่อะค่ะ
พอร้องแล้ว ร้องบ้างเราก็นึกว่าไม่เป็นไรหรอกร้องแป๊บเดียว
เรามาแอบแล้วไงคะแอบอยู่ในห้องครูแล้ว

เขาก็แบบเหมือนแม่โบจ๋าแม่โบจ๋าอะไรอย่างนี้
เราก็ห่วงเหมือนกลัวเขาจะแบบทิ้งเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องทำ
ช่วงต้นเดือนนี้มันเป็นงานที่รับมาตั้งนานมากแล้วค่ะ
แล้วก็ตอนแรกที่เรารับเรายังไม่ทราบว่าโรงเรียนจะเปิดเมื่อไหร่
ก็เป็นงานที่มันต่อเนื่องมาแต่ว่าพอช่วงกลางเดือนปลายเดือน
ก็จะซาแล้วไม่ค่อยมีแล้วอย่างนี้
มีความน่ารักมากเลยนะคะ
จำไม่ได้แล้วคุณเข้าเรียนวันแรกเป็นไง

ถ้าจำได้ก็แปลกแล้วล่ะคุณคุณต้องถามคุณแม่แล้ว

ช่วงนี้ช่วงเดือนวันแม่นะคะต้องบอกเลยว่า
เราก็จะได้เห็นภาพความน่ารักของคู่แม่ลูกในวงการบันเทิง
นี่แค่คู่แรกน่ารักขนาดนี้เลยคุณ

คุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้เห็นน้องมะลิออกงานอีเวนต์สักเท่าไหร่

เดี๋ยวแม่โบจัดสรรเวลาให้มาเจอพี่จ๋าแน่นอน